คนกรุงเทพไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่ามา แปด ปีแล้วนะครับ แต่คาดกันว่าภายในปี หกห้า นี้
รัฐบาลน่าจะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเกิดขึ้นได้
วันนี้ผมนัดเจอนัดพูดคุยกับบุรุษผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ อดีตรัฐมนตรีคมนาคม อดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ซึ่งน่าจะเป็นผู้ที่ประกาศตัวลงชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมในครั้งนี้เป็นคนแรกๆ
วันนี้คุณชัชชาติกับทีมงานมาลงพื้นที่สำรวจปัญหาของคนกรุงเทพในย่านบางลำพูและถนนข้าวสารครับ

รัฐบาลเขาก็ลงตรงนี้เยอะเหมือนกันครับเชิญเลยครับ

แล้วก็เป็นชุมชนที่อยู่ในเมืองที่ทำงานอยู่แถวนี้

ครับ คนกรุงเทพคาดหวังได้หวังได้

ว่าที่ผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ราชการกรุงเทพมหานครนะครับ

ก่อนอื่นต้องคงต้องถามนั่นแหละฮะ

ทำไมถึงตัดสินใจลงชิงตำแหน่งผู้ว่ากทม?
แล้วมันต่อเนื่องมาจากตอนที่เลือกตั้งใหญ่ครับที่ผมเป็นแคนดิเดตนายกนะ

นั่นก็ลงพื้นที่เยอะและส่วนใหญ่เราก็ลงพื้นที่ในกทม.
อืม แล้วเราก็เห็นปัญหาที่อยู่ในระดับเส้นเลือดฝอยเนี่ยเยอะ

คือเราเราเป็นเราเราอยู่ในพื้นที่เราเห็นว่าปัญหานี้มันน่าจะแก้ไขได้

แล้วมันเป็นปัญหาที่ที่ผมคิดว่าเราเป็นคนทำงาน
เราเห็นภาพเราเราน่าจะทำได้
แล้วมันก็ต่อเนื่องกันมาก็เลยคิดว่าจะลองลุย
เพื่อมาทำชีวิตของกรุงเทพให้ดีขึ้นครับ

คือลงไปเดินสัมผัสเนี่ยอย่างเงี้ยชาวบ้านเนี่ยทางเดินริมคลองเป็นยังไง

การเก็บขยะการเดินทางฟุตบาททางเท้า
ระบบรถไฟฟ้า ระบบรถโดยสาร ระบบกำจัดน้ำเสียพวก
ผมคิดว่าพอลงไปดูแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ท้าทาย
แล้วพอไปศึกษาเพิ่มขึ้นเราเชื่อว่าเรามีทางออก ที่ดี ครับ
ก็เลยนั่นก็เลยตัดสินใจว่าน่าจะน่าจะเป็นสิ่งที่เราทำได้
แล้วก็ทำได้ในศักยภาพของเราครับ
ก็อย่างที่ท่านผู้ชมคงทราบกันด้วยนะฮะ

แต่เป็นในนามอิสระ ครับ
ไม่สังกัดพรรคการเมือง มันมี เหตุผลยังไงฮะครับ คือ
คือผมผมลาออกจากพรรคเพื่อไทยก็ช่วงตุลาปีหกสองมั้งครับ
ตรงนี้ผมคิดว่างานกทมเนี่ยมันจะมีสองเหตุผลนะ
ผมว่างานกทมเป็นงานเหมือนกับคนที่ต้องไปรับใช้ประชาชน
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องเป็นพรรคไหน
ลักษณะปัญหาไม่ใช่ปัญหาเชิงนโยบายใหญ่ไม่ใช่ปัญหาด้านด้านการแก้รัฐธรรมนูญอะไรเงี้ย
จริงแล้วการลงอิสระเนี่ยมันทำให้เรามีแนวร่วมมากขึ้นข้อแรกนะ
เพราะว่ามันไม่ต้องไปกังวลเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองในภาพใหญ่
มันทำมันคือมันคือการลงไปรับใช้ประชาชนมันต้องเป็นผู้ว่าของทุกคน
แต่พอเรามีภาพของพรรคการเมืองปุ๊บเนี่ย มันกลายเป็นการไปโยงกับเรื่องอื่น
มันทำให้เรามีแนวร่วมที่อยากทำงานเมืองแต่ไม่อยากยุ่งการเมืองเยอะ
อันที่สองผมคิดว่ามันมีความคล่องตัว อืม คือว่าเราอยากมีนโยบายอะไรเราทำ
มันต้องไปผ่านขั้นตอนของพรรคซึ่งมีระบบมีระเบียบมีการคัดอะไรอย่างนี้
แต่พอเราเป็นอิสระปุ๊บเราสามารถคุยเรื่องนโยบายเราลงพื้นที่เอง

คำว่าอิสระเนี่ยคือเราไม่ไปพึ่งทรัพยากรของคนอื่น
เราไม่ได้พึ่งนโยบายเราไม่มีข้อผูกมัดอะไร
ส่วนเวลาเลือกเนี่ยประชาชนจะเลือกใคร
เนี่ย พรรคไม่ได้เลือกนะฮะประชาชนเป็นคนเลือก

คุณชัชชาติ ลงพื้นที่มาดูปัญหาของคนกรุงเทพ

นโยบายหรือว่าการแก้ไขปัญหาที่จะชูเป็นนโยบาย
ที่จะเข้าไปเลือกที่จะไปใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทมคืออะไร

คือว่ากรุงเทพเนี่ยถ้าเราดูเราเป็นเมืองน่าเที่ยวนะ
คนมาเที่ยวเยอะที่สุดเลยอันดับหนึ่งของโลกเลย
กรุงเทพมันเหมาะสำหรับมาอาทิตย์สองอาทิตย์นะ
มาแล้ว happy แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ตลอดชีวิตเนี่ย
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นั้นผมว่า vision ของเราเนี่ย อืม
คือทำอย่างไรให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่ สำหรับทุกคน ครับ อืม
ผมคิดว่าต้องกำหนดเลยจาก เก้าสิบแปด ต้องขึ้นมาอย่างน้อย หนึ่งในห้าสิบ ให้ได้

เพราะอนาคตภาคภูมิอนาคตเราไม่ได้แข่งกันเรื่องอะไรนะ

เมืองเนี่ยจะเจริญได้ต้องดึงคนเก่งไว้ได้
ไง เพราะฉะนั้นคนเก่งหนีจากกรุงเทพไปหมดเลย

เพราะฉะนั้นคนเก่งธุรกิจดีๆเนี่ย
มันจะอยู่ก็คือเมืองต้องมีคุณภาพ
แต่ถ้าเมืองไม่มีคุณภาพปุ๊บเราจะเห็นหลายคนตอนนี้
อยากจะย้ายไปอยู่เชียงใหม่ อยากจะย้ายไปอยู่ภูเก็ต

สุดท้ายเมืองมันไม่มีคนที่จะสร้าง ธุรกิจสร้างเศรษฐกิจที่ดีครับ
และหัวใจคือความเป็นเมืองน่าอยู่ คุณภาพชีวิตอืม
นี่แหละที่จะทำให้คนเก่งๆอยู่กับเมือง ครับ
แล้วก็สร้างคนเก่งขึ้นมาแล้วก็สร้างธุรกิจที่ดี

ไม่ใช่แค่เมืองน่าเที่ยวอย่างเดียวเท่านั้น ใช่ครับ
แก้ปัญหารถติดน้ำท่วม ขยะอะไรพวกนี้มีไหม

แล้วก็ไม่ใช่มีเรื่องเดียวนะฮะ มีคนชอบถามผมว่าครับ
อะไรคือเรื่องสำคัญที่สุดประชาชนโหวตมาเรื่องการการท่องเที่ยว

แต่ผมว่ากรุงเทพมีปัญหา หลายมิติมาก
เรา มีสิบสี่สำนักมีอย่างน้อยก็ต้องมีสิบสี่เรื่องที่ต้องลุยละครับอืม
น้ำเสียรถติดการศึกษาสาธารณสุขมีห้าสิบเขต
ห้าสิบเขตคูณสิบสี่คือเจ็ดร้อยเรื่อง

ทุกมิติเนี่ยสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เป็นเมืองน่าอยู่
แล้วก็สำหรับทุกคนนะฮะ คือไม่ใช่ว่าเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งครับ
มันต้องตั้งแต่คนผู้สูงอายุถึงคนกลางเด็กรุ่นใหม่
เด็กแรกเกิดศูนย์เด็กอ่อน

มันต้องประสานกันระหว่างเมกะโปรเจกต์
โครงการพันล้านหมื่นล้านกับโครงการเส้นเลือดฝอย
ที่อยู่เนี่ยครับทางเดินริมฟุตบาทพวกเนี้ย
ร้านค้านี่ทำยังไงให้เขามีความสุข
เพราะมันคือมันคือสิ่งที่เขาเห็นตอนออกจากบ้าน

แต่ประชาชนแถวนี้เส้นเลือดฝอยไม่ได้ประโยชน์เลย
แล้วผมว่าผมว่ากรุงเทพเนี่ยมันต้อง balance ระหว่างเส้นเลือดใหญ่กับเส้นเลือดฝอย
แต่ธีมหลักเนี่ยคือต้องทำให้เมืองน่าอยู่
โพลหลายสำนักเวลาเขาถามกันในช่วงเวลานี้เนี่ย

ครับ คือโพลนี่อย่าไปเชื่อมากนะ มันทำให้เรารู้สึกยังไง
บอกทีมงานเลยว่าโพลมันตัวเลขแล้วก็กรุงเทพมันหักปากกาเซียนมาตลอด
ครับ คือเราก็โอเคมันก็เป็นกำลังใจให้เรา
ว่าเราก็คงไม่ได้มาผิดทางมาก ครับ
แต่ว่าอย่าไปหลงไหลได้ปลื้มกับไอ้โพล
เพราะที่เราได้เยอะเพราะเรามาแต่ไก่โหอะ

ชื่อมันเลยค้างอยู่เดี๋ยวต้องรอให้หลายๆ ท่านเปิดตัวครับ อืม
ผมว่าเดี๋ยวโพลมันก็จะเปลี่ยนเราก็จะลดลง
คนอื่นก็จะเพิ่มขึ้นผมว่าอย่าไปกังวลมาก
ผมว่าโฟกัสกับสิ่งที่เราทำนโยบายที่เราทำ

ส่วนเรื่องโพลผมว่ามันแล้วสุดท้ายมันอาจจะพลิกนาทีสุดท้ายก็ได้ครับมันก็อย่า
มันก็มีเยอะแยะที่เป็นอย่างนั้นครับ
คิดว่าคนคาดหวังอะไรกับผู้ว่ากรทมที่จะมาจากการเลือกตั้ง
มันต่างอะไรกันไหมบางคนอาจจะบอกว่าก็ก็

หรือยังไงถ้าเกิดเลือกตั้งมาแล้วจะเป็นผู้ว่ากรทมที่
ว่าเขาเขาอยากได้คนที่มาแก้ปัญหาในชีวิตเขาจริงๆ

คือตอนนี้จริงแล้วผู้ว่าก็เรื่องหนึ่งนะ
แต่ว่าสกก็ไม่มีนะครับ

ใช่เราไม่มีสกมาสิบเอ็ดปีกับหนึ่งร้อยสิบแปดวัน
อืม ถึงวันนี้เนี่ยไม่ได้เลือกตั้งมา สิบเอ็ด ปีกับ หนึ่งร้อยสิบแปด

ใช่ผู้ว่ากทมเนี่ย แปด ปีกับสองร้อยเก้าสิบเจ็ดวัน ประมาณ แปดปีอ่า

แล้วจากสกเดิมที่มีหกสิบเอ็ดคน
พอหมดวาระเขาไม่ให้เลือกตั้งเขาแต่งตั้งมาสามสิบคน
ตอนนี้เหลือ ยี่สิบเจ็ด คน เพราะว่าเสียชีวิตไปคนลาออกสองคน
คนเนี่ย ดูแล คนห้าล้าน

ประชาชนเขาไม่ได้ตอบสนองโจทย์ที่เขามีปัญหา
ถูกไหมมันกลายว่างบมาหลายส่วน
ไปตอบสนองเมกะโปรเจกต์ ครับ
แต่ไม่ได้ลงมาแก้ปัญหาในท้องที่
ผมว่าประชาชนเนี่ยเขาคาดหวังว่าอยากได้คนที่มา

อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มากในชีวิต
แต่มันคือเรื่องที่ทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น อืม

เพราะประชาธิปไตยมันต้องฟังเสียงคนไง
ถามว่าเราเป็นผู้ว่าทำไมเราต้องไปเดิน

ก็เพราะว่าเราต้องฟังว่าประชาชนต้องการอะไร
ไม่ใช่ว่าเราต้องการอะไรนะอะไรที่มันตอบโจทย์
ผมว่าทางประชาชนไม่ต้องการอะไรที่มันซับซ้อนหรอกนะ

ไม่ใช่ว่าพลิกหน้ามือไปหลังมือด้วยซ้ำ
ผมว่าดีขึ้นในแต่ละมิติที่เขาต้องการ อืม

ให้ตอบโจทย์เขาไม่ใช่ว่าเอาภาษีเขาไปใช้
ในสิ่งที่เขาไม่เห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้น

สมมุติถ้าเกิดไม่ได้รับเลือกให้เป็นผู้ว่ากทม ครับ

คือผมก็จริงแล้วผมก็ไม่ใช่นักการเมืองอาชีพ
ผมเป็นนักการเมืองอยู่แค่สองปีกว่านะครับ

จากแคนดิเดตนายกแล้วเราคิดว่าเราจะทำอะไรให้ได้บ้าง

ผมคิดว่าก็คือประชาชนตัดสินแล้วก็หยุดแค่นี้

ก็ผมว่าประชาชนตัดสินใจแล้วไงถูกไหมว่า
ว่าเราไม่ได้เหมาะกับตรงนี้

มันก็มีเรื่องอื่นเช่นลงไปทำการสาธารณะ

ทำธุรกิจหรือว่าทำมันมีอย่างอื่นให้ทำเยอะแยะครับ

เพราะว่าผมว่าคนรุ่นใหม่เก่งก็เยอะ

โอ้ห้าสิบห้านี่ก็ไม่ได้ไม่ให้อายุน้อย
ผมว่ามีคนรุ่นใหม่ที่มีพลังอีกเยอะเลย
ผมว่าถึงเวลาหนึ่งเราต้องส่งไม้ต่อให้คนรุ่นใหม่

อยากให้เป็นรัฐมนตรีอยากให้มาทำงานใน

คือถ้าพูดว่าคนที่อยากให้ผมยังเป็นส่วนน้อย
ก็แสดงว่ามันก็ไม่ควรจะไปต่อแล้วไง

ว่าเออแค่ไหนก็แค่นั้นแล้วมันมีอย่างอื่นที่เราทำได้
แล้วก็เชื่อว่าอย่างอื่นก็ทำประโยชน์ให้สังคมได้
ไม่แพ้กันนะครับ ครับ
นาคตเท่านั้นที่จะให้คำตอบได้นะครับ

เอาเป็นว่าณขณะนี้ครับคุณชาติชาติครับ
ท่านผู้ชมที่ที่ฟังเราอยู่ดูเราอยู่เนี่ย
โดยเฉพาะคนกรุงเทพคนกรุงเทพจะคาดหวังอะไรได้บ้าง
จากการลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมและถ้าผู้ว่ากทมคนนั้น

ผมก็เชื่อผมจะทำให้ กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าน่าอยู่ขึ้นได้
ผมเชื่อว่าเราจะทำให้กรุงเทพมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้
สำหรับทุกคนนะในทุกในทุกมิติเลย
แล้วผมเชื่อว่าเราต้องร่วมใจกันนะครับ
คือกรุงเทพไม่ต้องการอัศวินม้าขาวนะ
ครับ ว่าเราต้องการทีมเราต้องการความร่วมใจของชุมชน
ผมพูดเสมอว่ามันเป็นพลังของชุมชน
นั้นกรุงเทพเนี่ยมันจะแข็งแกร่งจะดีได้เนี่ย

ผมว่านี่คือสิ่งที่เราต้องช่วยกันทำ

เรารอดมาได้เพราะความเข้มแข็งของชุมชน
การลงไปทำงานร่วมกันในหลายๆอาสาสมัคร
ผมว่าเรามีพลังเยอะที่ซ่อนอยู่ในกรุงเทพ
ผมว่าผมพร้อมที่จะเป็นคนที่รวมพลังของเราเข้าด้วยกัน
และทำให้กรุงเทพดีขึ้นทำให้เป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนได้ อืม

และใครจะได้รับเลือกจากคนกรุงเทพนะฮะ

ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ